ส่วนคุณผู้ชมคะตอนนี้ต้องส่งกำลังใจนะคะไปที่ครอบครัวของคุณปานเพชรผดุงไทยมวยไทยยิมนะคะรวมถึงส่งกำลังใจให้คุณปานเพชรด้วยเพราะว่าเกิดเหตุคุณปานเพชรเนี่ยค่ะโดนศอกน็อก ศีรษะฟาดพื้นค่ะล่าสุดเนี่ยส, สมองไม่ตอบสนองค่ะ
ก็เจอกับแอนโทนี่ทีเอฟมวยไทยนักชกชาวฝรั่งเศส
ที่สนามมวยกองทัพอากาศทูปะเทมี สิบห้า สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมายกที่ห้าค่ะ
ปานเพชรเนี่ยโดนสอกกลับ

หัวกระแทกพื้นหมดสติแพ้น็อกไป
จังหวะที่ปานเพชรล้มลงหัวฟาดพื้น
เลือดคลั่งในสมองแล้วก็เกิดอาการสมองตายค่ะคุณผู้ชม
จังหวะนี้ค่ะ ครับ เนี่ยค่ะโหแฟนๆมวยไทยนี่
เรียกว่าช็อกไปตามตามกันนะคะ เนี่ยค่ะ
ของพี่สาวของปานเพชรเนี่ยนะคะ
อัปเดตอาการของปานเพชรบอกว่า
ตอนนี้น้องอยู่ด้วยเครื่องช่วยหายใจกับยา
สมองบวมมากสมองตายน้องไม่ตอบสนองอะไรแล้ว
แล้วญาติกำลังปรึกษากันค่ะว่าจะเอายังไงต่อ
ปฏิหารไม่มีอยู่จริงความหวังไม่มีอีกแล้ว
ทำไมต้องมาเกิดกับครอบครัวของเราด้วย
คุณผู้ชมคะบอกว่าน้องอาการแย่ลงสมองไม่ตอบสนอง
รอให้น้องสิ้นใจไปตามธรรมชาติค่ะโอ้โหเนี่ยค่ะเธอบอกว่า โอ้
เดี๋ยวมีอาการคืบหน้าจะแจ้งให้ทราบนะคะโอ้โห
เป็นการช็อกแฟนมวยไทยจริงแฟนของคุณปานเพชรนะคะ
คุณชะดาพรทองเชื้อหรือว่าคุณนิ้งเป็นภรรยาของคุณปานเพชรค่ะ
ก็บอกว่าหลังทราบเรื่องก็รีบมาเลยจากจังหวัดพิศนุโลกนะคะ
สามีอาการสาหัสเลือดข้างในสมอง
คุณนิ้งบอกว่าตอนนี้ปานเพชรอยู่ได้ด้วยเครื่องช่วยหายใจ
กับยากระตุ้นความดันแล้วครอบครัวตอนนี้คุยกันแล้วนะคะ
ตกลงกันว่าถ้าหากร่างกายของปานเพชรไม่ไหว
ครอบครัวจะหยุดให้ยากระตุ้นความดัน
และใส่เฉพาะเครื่องช่วยหายใจอย่างเดียว
เพื่อให้ปานเพชรค่อยจากไปอย่างสงบ
ครอบครัวได้ทำใจไว้แล้วค่ะ
แม่กับญาติญาติแล้วก็หนูคุยกันแล้วตกลงกันแล้ว
ว่าในเมื่อเขาไม่โอเคแล้ว
ก็จะปล่อยเขาก็เลยสั่งให้หยุดยากระตุ้น
แล้วก็ปล่อยให้เขาไปเองตามธรรมชาติ
แบบไม่ถอดเครื่องช่วยหายใจ ค่ะ
ปล่อยให้เขาหมดไปของเขาเอง

เนี่ยค่ะคุณนิ้งก็บอกว่าตอนนี้ก็มีคน บริจาคครับ
มาช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลอยู่เรื่อยนะคะ
ก็ยังรอปฏิหารแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับคุณปานเพชรและครอบครัวด้วยนะคะ